ตามข่าวกันต่อกับขีดเส้นใต้เมืองไทย
คุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาเยอะมากเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
บอกว่านโยบายเรื่องของการทวงคืนผืนป่า
อยากให้ทำอย่างจริงจังทำตามกฎหมาย
ไม่ต้องกลัวแล้วก็เห็นด้วยแล้วก็อยากให้ทำต่อไปนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็จะสังเกตได้ว่าเวลาที่เราตั้งประเด็นไลน์ขึ้นมา

จะมีคุณผู้ชมส่งมาแสดงความคิดเห็น

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะคะ
คุณสุภาพคลี่ขจายค่ะจะมาวิเคราะห์ถึงกรณีนี้
การบุกรุกและการทวงคืนผืนป่านะคะ
ว่าควรจะมีแนวทางแก้ไขอย่างไรนะคะ
ติดตามพร้อมกันจากขีดเส้นใต้เมืองไทยค่ะ

ครับขอบคุณครับคุณดาวครับคุณกอล์ฟครับ

ใช่แล้วครับในช่วงที่การเดินหน้าทวงคืนผืนป่า
กำลังเดินหน้าไปอย่างเข้มข้น
คนก็เชียร์กันเยอะล่ะครับ
แต่ว่ามีหลายคนที่เป็นคนดู
เขาตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย
มันเกิดปัญหาอะไร
ทำไมดูแล้วระหว่างหน่วยราชการด้วยกัน
กรมป่าไม้กรมอุทยานกรมที่ดินสปกร
มันมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่า
จึงเกิดเรื่องว่าปล่อยให้ประชาชนไปบุกรุกกันได้มากถึงขนาดนี้
ปัญหาเรื่องบุคลากรเจ้าหน้าที่
นั่นก็ส่วนหนึ่งที่ควรจะย้อนถามกลับไปว่า
ที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้น

แต่ว่าปัญหาเรื่องเหล่านี้ถ้าไม่แก้ให้เบ็ดเสร็จ
วันหนึ่งมันก็หวนกลับมาอีก
ปัญหาระหว่างหน่วยราชการด้วยกัน

แต่ละกระทรวงมีรัฐมนตรีมาจากคนละพักกัน
อันนี้ก็เป็นปัญหาในอดีตแต่ว่า ขอคุยเรื่องนี้หน่อยเถอะ
จะได้รู้ว่ารากเง่าปัญหามันอยู่ตรงไหน
ปกติเรื่องแบบนี้ไม่ค่อยมีใครกล้าให้สัมภาษณ์หรอกครับ
แต่ว่ามีคนคนหนึ่งกล้าแสดงความคิดเห็น
ว่าต้นเหตุของปัญหาเหล่านี้อยู่ตรงไหนยังไง
ฉะนั้นระยะเวลาสั้นขอคุยกับคนคนนี้หน่อย
อดีตอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาตินี่แหละ

เอ่ยชื่อดำรงพิเดช ทุกคนรู้จักหมด
ตอนนี้อยู่ในสายกับผมแล้วฮะสวัสดีครับคุณดำรงครับ
สวัสดีครับท่านสุภาพครับ ครับ
ปัญหาปัญหาเรื่องที่กว่าจะมาถึงวันนี้

ระหว่างหน่วยราชการด้วยกันกรมป่าไม้
มันมีปัญหาตรงไหนที่ผ่านมามันจึงเกิดเรื่องว่า
ปล่อยให้ประชาชนใครต่อใครเข้าไปบุกยึดผืนป่าได้มากขนาดนี้
คืออย่างนี้นะผมต้องเรียนให้ทราบเลยวันนี้นะฮะ
ประเทศไทยเนี่ยร้อยสามสิบสี่ล้านไร่
เป็นที่ป่าไม้แล้วหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ดป่า
วันนี้การบุกลุกเข้าไปในป่าสงวนเนี่ย
ประมาณเกือบเก้าล้านไร่
กรมอุทยานอีกเกือบสามล้านไร่
วันนี้ทะลุเข้าไปเกือบสิบสองล้านไล่
และไอ้พืชผลการเกษตรที่ลุกป่ามีห้าชนิด

ปะหลังปาล์มน้ำมันข้าวโพด
ครับ เฉพาะไอ้พืชห้าชนิดเนี่ย

ในป่าสงวนกับป่าต้นน้ำลำทาน
พื้นที่ไข่แดงกรมอุทยานวันนี้ก็ยังน้อยกว่าป่าสงวน
ป่าสงวนวันนี้เกือบจะเหลือแต่แผนที่
ยังไอ้ส่วนสอบประกอบอีกต่างหากไม่ว่ากันสอบประก
ถือว่าเอาพื้นที่ไปจัดสรรให้ราษฎรทำกินไม่ว่ากันนะฮะ
คราวนี้ปัญหาเนี่ยเกิดจากอะไร

จากรัฐเนี่ยรับซื้อผลผลิตไม่อั้น
ไม่ว่าผิดกฎหมายถูกกฎหมายสเปะสปะไปหมด

แทนที่จะขึ้นทะเบียนว่าผู้ที่ปลูกในเอกสารสิทธิ์
ทำบัตรประชาชนที่จะขายพืชผลการเกษตร
แหล่งที่ไปที่มาให้มันถูกต้องควบคุมซะก็ไม่ทำกัน
ปลูกตรงไหนซอกไหนไปแอบปลูกก็รับซื้อหมด
ก็เป็นตัวยุให้บุกลุกไปไม่จบไม่สิ้น
ใช้รถไถแทนคนมาก่อนใช้แรงงานคนก็ลุกไม่มาก

และอีกอย่างสำคัญที่สุดคือเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ดูแล
กำลังเจ้าที่ไม่พอไม่อยากทะเลาะเดี๋ยวมาก็ย้ายไป
ก็ถึงเกิดการวิ่งเต้นไปอยู่แหล่งที่มันมีผลประโยชน์เยอะกันทั้งนั้น
โดยเฉพาะเรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
จังหวัดไหนที่มีแหล่งเงินดีที่
อะไรกระทำผิดเยอะจะเข้าไปอยู่กันเยอะ

แต่วันนี้เนี่ยระบบใหม่เนี่ย

หัวหน้าหน่วยมีแผนที่คุ้มกับดูแลรับงานปั๊บมีพื้นที่ป่าเท่านี้
คุณย้ายไปปั๊บเหลือพื้นที่ป่าเท่าไร
ถ้าคุณไม่ดำเนินการจับกลุ่มก็ต้องชดเชยทางแพ่ง

ไอ้พวกนี้ก็ไม่รู้จะไปขายใคร
คุณจะมาอ้างบอกแล้วให้เขาทำกินอะไรเอาลงไปไหน
เพราะวันนี้รัฐก็บอกแล้วว่าจะลดการปลูกข้าวให้มาปลูกข้าวโพดข้างล่าง
ใช่ไหมฮะรถเข้ามาลดตลาด
ข้าวโพดปีนสามครั้งก็ปลูกได้
ก็เอาพวกนี้ที่อ้างว่ามันมีงานทำมาปลูกก็ได้
หรือคุณจะไปทำงานอย่างอื่นเป็นแรงงานเป็นแรงงานประมงก็ว่ากัน
แต่คุณจะอ้างว่าให้ไปทำกินอะไรเนี่ยอ้างไม่ได้
กรมป่าไม้กรมอุทยานก็จะอ้างว่าไม่มีที่รองรับก็พูดไม่ได้
เพราะที่มันมี แต่ที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีงบประมาณ
ระบบอำนาจสั่งการระบบการเมืองระบบรัฐมนตรีมันก็ควบคุมกันหมด
รัฐมนตรีก็กลัวชาวบ้านไอ้ชาวบ้านก็กลัวป่าไม้ป่า
กลัวรัฐมนตรีก็เป็นจักรหมุนเวียนกันอยู่ในประเทศไทยไอ้ทรัพยากร

มีใครไปสำรวจไหมว่าลำน้ำที่ไหลลงมาเจ้าพญาเราเนี่ยมีสาร
พิษสารเคมีอะไรบ้าง ไม่มีใครทำโรคภัยไข้เจ็บเต็มบ้านเต็ม อืมอืม
เมืองหมดต่างคนต่างเฮ้ยเดี๋ยวกูก็ไปแล้วเดี๋ยวกูก็ไปแล้ว
เดี๋ยวกูก็ไปแล้วจนกระทั่งคอทชเข้ามาใช้มาตราสี่
อืม ตอนนี้ มาตราสี่สี่เนี่ยเป็นยาอย่างดีเลยที่จะควบคุมแม้กระ
ปฏิรูปที่ดินอะไรที่ผมก็เรียกร้องมาเยอะให้ห้า
ร้อยไร่ร้อยไร่ก็ว่ากันไป เอามาแจกคนจนรีบทำเลย
แล้วก็ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งขอบคุณลำตีกระทรวงเกษตร
ให้กำลังใจท่านนะเรื่องของปฏิรูปที่ดิน ไม่งั้นไม่สำเร็จนะฮะ
คุณเอี้ยงขอเรื่องนี้ก่อน ที่ยังเป็นปัญหาอยู่เนี่ยคือการบุกรุกปลูกข้าวโพด แล้วคนเขาก็นินทาว่าบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยรับซื้อข้าวโพดที่น่งที่น่านบุกรุกไปปลูกข้าวโพดกันเนี่ยปัญหาเนี่ยแก้ได้หรือยังที่ต้นตอแก้ได้หรือยัง ครับ
คือมันแก้ไม่ได้ฮะคือยังไงฮะบริษัทยักษ์ใหญ่เขาก็บอกเขาก็ซื้อต่อมาจากชาวบ้านธรรมดาเนี่ยมาวาง ขายตามหมู่บ้านตามจังหวัดเขาซื้อมาจากจังจังหวัดเขาจะไปรู้ไงเขาอาจจะไปส่งเสริมลับๆเราก็ไม่รู้ทุกคนเนี่ยพ่อค้าก็อยากได้ของถูก ของถูกทางนั้นเนี่ยแล้ว วันหนึ่งนะฮะเกิดไอยูยูหรือเขารู้แบบสหภาพยุโรปเนี่ย เออ เออ อืม

มันก็จะยุ่งไปกันใหญ่

ขอถามเรื่องที่ภูทับเบิกหน่อย
ตอนนี้เขากำลังลุยลื้อกันอยู่ก็นึกถึงตอนคุณเอี่ยงเนี่ย
ไปลุยที่วังน้ำเขียว ตอนนั้นเอาคนไปหลายร้อยไปลุยวังน้ำเขียว
ถามว่าที่ภูทับเบิกเวลานี้ ชาวบ้านเขาไปร้อง
เขาบอกว่าเขาถือครองที่ดินตรงนั้นอยู่ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนี่ย
ไม่ควรจะไปทำกับเขาอย่างนั้นจริงแล้วมัน มันควรจะเป็นยังไง
คืออย่างนี้ไอ้ภูทับเบิกเนี่ยเมื่อก่อนที่ตรงนี้เป็นป่าไม้ถาวร
และกรมประชาสงเคราะห์เนี่ย ก็มาขอพื้นที่จากกรมป่าไม้เกือบสองแสนไร่ เอาไปใช้เพื่อจัดสรรที่ดินทำกิน แต่พอเกิดเหตุน้ำก้อ ฮะ อืม
คืนมาเพื่อจะปลูกป่าก็มอบให้กรม

ฮะ

ทำกินตามอัตภาพของชาวชาวมงค์ที่อยู่ในพื้นที่พวกนี้เขามีบุญคุณประเทศไทย

แต่การทำกินมันพัฒนาเมื่อก่อนนี้ทางมันไม่มีไฟฟ้า
ไม่มีคนก็ไม่นิยมนิยม
พอขึ้นไปกระแสตามป่าตามดอยไปต่างคนต่างจะบุกเบิก
ไม่มีหรอกสัญชาติยานก็พอกินตามอัตภาพกันไป
หรืออาจจะมีคนที่อื่นชาวเขาเผ่าเดียวกันร่ำรวยมา

พอลงทุนให้ผู้คนไปเที่ยวก็ไปบอกเล่าปากต่อปาก

อืมอืมมันไม่ใช่กฎหมายกรมประชาสงเคราะห์มันไม่มีที่จะไปจับกุมอะไรต่าง
ไอ้เรื่องป่าเนี่ยมันก็ต้องอาศัยกฎหมายกรมป่าไม้สองสี่แปดสี่ฮะ

แบบนี้ก็ออกมาตราสี่สิบคุ้มครองให้ยิ่งง่ายใหญ่ อืม มันก็ง่ายได้จะ
ตายผมไม่เข้าใจผู้ว่าทำไมไปสั่งเอากำลังลงอะไรต่างผม
ข่าวดูนะผมก็ไม่สบายใจอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวก็ลามปามไปกันใหญ่มาตราสี่
มันศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว อะไรก็ไม่รู้ไปเรียกร้องต่างๆเรียกเทะหมดแต่ผู้ว่าเห็นว่าจะเริ่มลุยใหม่อีกมันเสียเวลาจังหวะจริงๆมันจบภายในสามวันสี่วันมันจบไปแล้วสิบ เก้าแห่ง ฮะ ฮะ ฮะ
ตอนนี้มันมันเริ่มมีปัญหาระหว่างอธิบดีกรม กับผู้ว่า
แล้วร้อนไปถึงท่านรัฐมนตรี
วันก่อนก็บอกเอ๊ะทำไมอธิบดีไม่รายงาน
มันมันควรจะเป็นยังไงเรื่องนี้มันควรจะเป็นยังไง
คืออย่างนี้ผู้ว่าเนี่ยเขาเป็นประธานคณะทำงานในพื้นที่เออ
ทุกคนต้องฟังผู้ว่าทั้งหมดไม่ว่ากรมป่าไม้กรมประชาสงเคราะห์ตำรวจทหาร
ให้ผู้ว่าเป็นแม่งานหลักเนี่ยเหมือนเป็นอธิบดีเอางี้ก็แล้วกัน
ผู้ว่าสั่งถอยก็ถอยผู้ว่าสั่งเดินก็เดิน
ถ้าเด็กจะไปดื้อรั้นยังไงมันก็ต้องไปรายงาน
ผู้ว่าก็อยู่วันขึ้นไปวันแรกผู้ว่าก็ไปอธิบดีกรมกองก็ไป
กัน คิดว่าสำเร็จเรียบร้อยเพราะวันที่สองผู้ว่าลงอธิบดีลง
เหลือรองผู้ว่าสองคนครับตัดสินใจไม่ได้
คงมาถามผู้ยังไงสักอย่างแล้วก็ตัดสินใจถอน
คือเรื่องนี้มันผมว่ามันเป็นการที่ว่า
การตัดสินใจของผู้ว่ามันสำคัญเอางี้ก็แล้วกันเรื่องกระปิ๊กกระป๊อกเรื่องไม่ใช่เรื่องใหญ่
แต่ว่าในความในความหมายของคุณดำรงพิเดชเนี่ย
ต้องเดินหน้าต่ออย่างเดียวใช่ไหมภูทับเบิก
เนี่ยมันต้องเอาออกสิฮะสารเขาสั่งแล้วอะ
ไม่งั้นผมเอาไปตามไปก่อสร้างที่น่านไปก่อสร้างเชียงใหม่ไปก่อ
ก็เป็นบรรทัศน์ทั้งหมดที่นั่นได้ที่นี่ได้ที่นี่ได้

ครับเอาละขอบคุณฮะ
ได้ครับเวลาน้อยไปหน่อยแต่ว่าชัดเจนนะครับ

ที่ต้องให้ชัดเจนเพราะว่ามีชาวบ้านเขาบอกว่า
แหมไม่ให้กำลังใจผู้ประกอบการเลย
เชียร์ให้ลื้อตะพึดตะพือทั้งที่เขาอยู่มาก่อน
อันนี้ก็ชัดนะฮะว่าที่รื้อนั่นคือ

ฉะนั้นเรื่องของภูทับเบิก

แต่ว่าผู้ที่ประกอบการเอง
เหมือนจะยื้อเวลาสักนิดหนึ่งนะคะ
ก็ยื้อเวลาด้วยรวมทั้งก็บางส่วนก็ไม่ให้ความร่วมมือ

ก็ไม่มาประชุมเมื่อวานด้วย
คือความสงสารความเมตตาความเห็นใจได้
แต่ว่าสุดท้ายขึ้นมากฎหมายต้องศักดิ์สิทธิ์
งั้นก็เอาไม่อยู่กลับไปอย่างเดิมอีก
คุณผู้ชมก็ส่งมาบอกว่าเราควรจะแก้ก่อนที่เขาจะบุกรุก
ไม่ใช่ถูกบุกรุกแล้วมาแก้ทีหลังก็ยากไปอีกนะฮะ
ก็นี่ไงครับอย่างที่คุณดำรงพิเดชบอกเมื่อกี้
พอคนเริ่มไปปั๊บก็มีคนไปปลูกทำโน่นทำนี่
กรมประชากรมกระทรวงพัฒนาชุมชน
ก็ไม่มีลูกเด็ดขาดที่จะไปทำอะไรเขาได้ ค่ะ
เอาล่ะครับนี่คือเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อ